มีช่างทำกุญแจครับป่วยป่วยก็นอนซมไข้อยู่บ้านพี่ เบิร์ดพี่น้ำ แข็งฮะแต่ว่าเห็นรถที่จอดอยู่นะ อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด

อิหยังวะ อยู่ดีดีไฟรถก็เปิด ล็อกประตูไว้ล่ะ
อ้าว อ้าวมันเป็นเลขมันสิออกตัวนี้บ่ขั้นอีกบัวขั้นนี่
ดูไปดูมาเหมือนแกอาจจะไม่กลัวคุณผู้ชมฮะ น่าจะ สงสัยอยู่ว่าเลขจะออกไหมทะเบียนรถเขาเนี่ย หกห้าศูนย์หก ครับ อืม
กระบะเอ็มจีดำคันนี้ครับครับอยู่ในบ้านที่ยโสธร ช่างกุญแจเลิงนกทานะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้บอกตัวเขาเองเนี่ยสมไข้อยู่เปรย์กลางบ้าน
สัมผัสที่หกมาเยือนหรือว่าไข้ขึ้นจนหลอนโอ๊ยขนลุกหมดเลยตอนนี้ อืม
นักข่าวก็เลยไปคุยกับเขาครับนายจรูนอายุห้าสิบเก้าปีบ้านแกบ้านเลขที่ร้อยสิบห้าหมู่แปดครับ
ต้องบอกเลขที่เผื่อจะมีความสำคัญ อยู่ที่ตำบลสามแยกอำเภอลงนกทาจังหวัดยโสธร
แกก็เล่าให้ฟังว่าสี่ทุ่มวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ป่วยก็นอนพักอยู่เปรย์ใต้ถุนบ้านนี่แหละสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เห็นกระบะตนเองที่จอดอยู่หน้าบ้านไฟมันติดขึ้นมาเองประมาณสองนาที
แล้วก็ดับไป ไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ทั้งทั้ง ที่รถ จอดอยู่เฉยๆแล้วนะอ้าวบ่แม่นเลข มันสิออก ตัวนี้บ่ คัน ทะเบียนคันนี้
แล้วก็ปิดประตูอยู่ด้วยไม่มีใครไปเปิดเลยคันนี้ซื้อมาปีกว่าแล้ว
เป็นรถมือหนึ่งครับเป็นกุญแจธรรมดาไม่ใช่กุญแจรีโมท
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนด้วยมั่นใจว่าทะเบียนรถต้องเข้าแน่งวดนี้ฮะ

นางเออน้ำดำหน่อยอะ
ก็แกงเปิดก็แกงหน่อไม้นี่แหละแล้วคนแกงนี่ พี่ฮายอภพรครับ
เดี๋ยวนะไม่ได้ดูแกงเลยอะ ดูทะเบียนรถข้างหลังพี่ฮาย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ

นะบอกว่าเป็นเลขนะฮะ
คือแต่เลขเก้าศูนย์สามเนี่ยมันเป็นเลขท้ายรางวัลที่
หนึ่งงวดสิบหกพฤษภาคมไง

ก็ต้องลุ้นกันว่าไอ้หนึ่งมิถุนาเนี่ยมันจะมาอีกหรือ
มันอาจจะเป็นเลขหน้าสามตัวก็ได้
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ ฮะ เอาน้ำล้างมั้งดอม สรุปแกงเปิดทำยังไงอะ แกงเปิดทำยังไง มันเปิดใช่ไหม
สะสมตัวเลขกันต่อค่ะ คราวนี้ที่จะพาไปดูนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ตั๋วเฮีย ไม่ใช่งู แต่นี่มัน ครับ อืม
คือตัวนิ่ม ตัวนิ่มเข้าบ้านคุณผู้ชม หายากแล้วเราไม่เคยอ่านข่าวตัว โอ้โหหายาก
นิ่มที่แบบเข้าบ้านแบบนี้นะ ตัวผู้นะอายุไม่รู้เท่าไหร่ ตัวตัวนิ่มตัวนิ่มที่เป็นตัวผู้ หนัก เท่าไหร่หนักประมาณ หกเจ็ด โล หรอโอ้ยนี่ค่ะชาวบ้านจับไว้ได้บ้านเลขที่นะสามหกเจ็ดหมู่ห้าอยู่ที่หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะอ่า สรุปตัวนิ่มหรือตัวผู้ อ๋อโอ เค เออ เออ เอา ครับ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยเลยให้ไปส่งที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เอาเลขที่บ้านนั่นแหละไป ไปไปซื้อลอตเตอรี่ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวต้องรอรุ้นกันนะคะ อืม
แล้วทำไมทำไมถึงหลงเข้ามาช่วงนี้ฝนตกนะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าถิ่นที่อยู่เดิมของมันน้ำท่วมหรือเปล่า
ชาวบ้านทำไร่ทำสวนมันอาจจะแบบไปกวนพื้นที่ของตัวนิ่มเขาเขาก็หนีมาเข้าบ้าน
นี่บอกบ้านเลขที่แล้วนะสามหกเจ็ดหมู่ห้านะคะ

ขึ้นเหนือไปจังหวัดแพร่หน่อยคุณผู้ชมมีควายแปลกเขาบอกว่าเป็นควายตาเพชรนะ
ตามันเหมือนไซบีเรียนฮัสกี้ฮะ
นี่เหรอ นี่เหรออ๋อข้างนี้

ถือว่าหายากเลยเจ้าของชื่อว่าควายมงคลแน่
ควายตาเพชรเพศผู้ตัวนี้อายุหนึ่งปีครับถูกนำมาเลี้ยงรวมกับฝูงควายอีกกว่าสองร้อยตัวตัวอื่นในตาปกติมีตัวนี้ตาเพชร
อยู่ในที่ดินแปลงใหญ่ติดลำน้ำยมครับที่จังหวัดแพร่
เจ้าของฝูงควายชื่อว่าพี่นพดลอายุห้าสิบเจ็ดปี
แกบอกแกชอบถ่ายชีวิตควายมาจากโรงฆ่าสัตว์นี่แหละ
หรือเวลาเจ้าของควายคนไหนนะจะนำไปขายให้ในทุนน่ะ
เขาจะถ่ายชีวิตมาสุดท้ายทำให้เขาได้เป็นเจ้าของควายฝูงใหญ่อย่างที่เห็นแบบนี้ครับ
ไม่ใช่แค่ตาเพชรแค่ตัวเดียวนะมีแปลกอยู่สามตัวครับ
ตัวแรกก่อนพี่โชว์ตัวแรกก่อนเจ้าควายตาเพชร
หลายคนเป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันตาบอดป่ะวะพี่
แต่จริงแล้วมันมองเห็นได้เหมือนควายปกติทั่วไปนะ

เพราะเคยได้ยินข่าวว่ามีควายตาเพชรในภาคอีสานเนี่ย
ที่ประกาศขายตัวเราเป็นเกือบล้าน

ประกายดาเขาบอกผิวหนังเป็นลายจุดชมพูชมพูครับ

ผิวหนังเป็นลายจุดสีชมพูฮะ
เขานะเขางงแบบนี้นะอันนี้

เอ้าก็อยากดูแบบดูทั้งหมดนะ อ่าโอเคอะ

ดูควายไม่ต้องหันมาดูทางนี้
นี่เขาบอกว่าเหมือนดาวท้องฟ้ายามค่ำคืนครับ
แล้วก็มีควายเขาแปลกชื่อว่า ฝากฟ้ากวักธรณีโอ้โห ฮะ ชื่อว่าอะไรนะ?

ฝากฟ้ากวักธรณีโอ้ตั้งชื่อตะควายตัวอื่นหันควับเลย
แล้วก็อีกข้างเนี่ยชี้ลงดินอ๋อแบบนี้นี่ไง
เคยอ่านข่าวพวกควายที่แบบข้างหนึ่งปักลงดินข้างหนึ่งชี้ขึ้นฟ้า
เวลาจะเรียกเข้าคอกเรียกยังไง ฟักฟ้ากวักธรณี มาลูก

ของดอมเนี่ยปากลงดินหรือขึ้นฟ้า